คุณผู้ชมคะเชื่อว่าคุณผู้ชมคงเห็นคลิปนี้ไปบ้างแล้ว
คลิปที่เป็นน้องนักเรียนหญิงอายุเจ็ดขวบเรียนอยู่ปหนึ่ง
แล้วก็แบกกระเป๋านักเรียนแบบหนักมาก
แบกขึ้นไม่ไหวจนน้องหงายหลังอะไรแบบนี้
คือเชื่อว่าแวบแรกที่เห็นคลิปนี้หลายคนก็จะนึกไปแบบ

ทำไมต้องขนหนังสือเยอะอะไรขนาดนี้เนอะ

อืม สุดยอดเลยค่ะ เดี๋ยวไม่
เด็กวันนี้ เนี่ยเรียนได้ทุก

ประเทศไทยนะครับอยู่แต่ประเทศ
ความครูอยู่ในกระเป๋าครับ ไหนดู เอา เอา เอา ดูเอา ลงไปช่วยว่าไปดู กี่ปีแล้วนะ ปลูกได้หนึ่งปีค่ะ หนึ่งปีการใส่ปุ๋ยในใส่ ลงไปช่วยนะ เอาเอา เอาแล้วกดดีไป
นี่ค่ะคือบางจังหวะเหมือนน้องยืน แบบนี้ถอดใจ Hello?

สะบัดมือสะบัดแขนเลยถอดใจว่าเอายังไงดีจะ
เหลือเกินสะพายขึ้นหลังไม่ได้สักที
แล้วคนถ่ายคลิปคือตอนแรกเขาตั้งใจจะ ดูค วามพ ยายามของน้อง Kẻ chú kamu tốt.

ใช่ค่ะคลิปนี้คนเข้าดูสิบล้านกว่าแล้วนะ

ข้ามไปช่วยค่ะไม่ใช่ดูเฉย
แต่ตอนแรกอยากเห็นความพยายามความตั้งใจของน้องเขาก่อน

ไปต่อนิดนึงแต่น้องก็ยังเดินไหวมากเลย
เนี่ย

นายธิรยุทธ์จ่ายแจกอายุสามสิบหกค่ะ

เมื่อวานนี้ไปทำงานที่จังหวัดสตูนตอนเที่ยง

พยายามจะเอากระเป๋าสะพายหลังขึ้นหลัง
แต่มันขึ้นไม่ได้สักทีมันคงจะหนักมาก
ด้วยความที่เห็นใจน้องมากไปช่วยดีกว่า
แล้วอยากจะฝากถึงผู้ปกครองนะคะว่า
กระเป๋าหนักแบบนี้เปลี่ยนเป็นกระเป๋าลากแทนดีไหม

จะได้ไม่ส่งผลเสียต่อสุขภาพเด็กด้วย
ประเทศไทยนะครับ อยู่ในประเทศอยู่ความครูอยู่เลยครับ มันน่าสงสารนะ คลิปนี้เห็นน้องเขา ยกกระเป๋าไม่รอดเลย ทีแรกว่ายกยกรอดใช่ไหมพอยกแล้วก็ตกพอยกแล้วก็ตก ว่าน่าจะยกไม่รอดแล้วก็ลงมาช่วย ให้เพื่อนแต่ที่ไม่ พอเราเห็นเด็ก

เราเห็นแล้วอย่างนี้เราคิดคิดยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างคะ
คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะบอกเอ็นดูน้องจังเลย
สงสารน้องมากทีนี้มาดูเฉลยค่ะ
ทีมข่าวของเราไปถึงบ้านของน้องเลยนะคะ
อยู่ในพื้นที่ตำบลละงูอำเภอละงูจังหวัดสตูน
หนูน้อยคนนี้ค่ะเด็กหญิงไอยนาโซตาอายุเจ็ดขวบ

เรียนอยู่โรงเรียนบ้านปากละงูอยู่ปหนึ่ง
อยู่ห่างจากโรงเรียนกิโลนึงค่ะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ
นี่หนูน้อยคนนี้น่ารักเนอะ

น่ารักตัดผมหน้าม้านึกถึงเราสมัยเด็ก

นี่ค่ะคือน้องเนี่ยอยู่กับพ่อแม่พี่น้องอีกสองคน
บ้านหลังเล็กอย่างที่เห็นนะคะความเป็นอยู่ลำบากค่ะ

เขิน เขินแบบนี้ นี่เราก็เลยคุยกับคุณแม่ของน้อง
คุณแม่บอกว่าเมื่อวานลูกเรียนแค่ครึ่งวัน
แล้วแม่ขอเฉลยนิดนึงนะที่กระเป๋าน้องหนักเนี่ย
เพราะใส่นม นี่ค่ะนมโรงเรียนหนึ่งรัง อ๋อนี่นะฮะ
ใส่มาทั้งรังเลยเหรอ ทั้งรัง

รังนี้สามสิบหกกล่องพี่อุ๋ยกล่องละสองร้อยกรัม
ไม่ใช่หนังสือนะคะปกติในกระเป๋ามีสมุดหนังสือ
แค่ประมาณ สามถึงสี่ เล่มแล้วก็เบาๆนั่นแหละ ครับ
คุณแม่บอกว่าปกติจะขี่รถไปรับลูกตอนเที่ยงทุกวัน

ครูก็ตกใจเหมือนกันว่าอ้าวทำไมน้องเดินกลับเอง
ปกติวันที่โรงเรียนแจกนมโรงเรียนนะคะ
ผู้ปกครองจะต้องเข้าไปรับเองเพราะว่านมหนึ่งรังมันจะหนักมาก
แต่ทีนี้แม่ไปรับไม่เจอลูกลูกเดินกลับเอง
พอขับรถออกมาจากโรงเรียนเห็นลูกนั่งรออยู่จุดออกกำลังกาย

แม่ก็ถามนะคะว่าเออทำไมถึงกลับเอง
ลูกก็บอกว่าก็พอได้นมมาหนูก็เอานมใส่กระเป๋า

ก็พอเดินออกมาจากโรงเรียนมันก็หนัก
แบกใส่หลังก็แบกไม่ไหวค่ะ
ในกระเป๋าไม่ใช่มีหนังสืออะไรนี่มีแต่นม นมลังหนึ่ง
ลังหนึ่ง ค่ะ

ไปรับที่นายโนรีบอกว่าเขาออกมาแล้ว
ก็เลยขี่รถออกมา แล่ที่ข้างหลังโรงเรียน
นี่นะคะและด้วยความที่น้องเนี่ยมีพี่น้องอยู่ที่บ้านด้วย
คืออยากจะเอานมมาให้น้องที่บ้านเอานมมาให้คุณแม่
จะได้มากินกันที่บ้านหลายคน ใช่ค่ะ
คือพอคุยกับคุณแม่เสร็จนะคะเราก็ตามน้องไปที่โรงเรียน
วันนี้กระเป๋าเบาแล้วนะคะ ไม่ต้องแบกนมนะคะ เบานะฮะ

เราก็เลยคุยกับน้องอายนาอีกครั้งหนึ่ง
แต่น้องขี้อายพี่อุ๋ยคุณผู้ชม น้องก็จะตอบแบบเขินๆอะเนาะ ครับ

นี่นี่นี่ค่ะ
ส่วนคุณครูค่ะที่เป็นครูเวรอยู่หน้าโรงเรียน
บอกว่าเห็นคลิปแล้วสงสารลูกศิษย์เลย
คือบางคนก็มองแบบขำบางคนก็มองเออตลกเป็นเรื่องตลกอะไรแบบนี้นะ
คุณครูบอกว่าจริงแล้วน้องเป็นเด็กน่ารักมากนะคะ
ชอบช่วยเหลือทุกคนเลยร่างกายแข็งแรง
บางครั้งก็ยกของหนักทำงานช่วยพ่อแม่
เชื่อว่าตอนนั้นน้องอายนาก็คงจะดีใจค่ะ
ที่ได้รับนมโรงเรียนแจกกลับบ้าน
รีบใส่กระเป๋าแล้วก็รีบกลับบ้านเลยนะคะ
แต่คุณครูก็บอกว่าเป็นห่วงเหมือนกัน
ยังดีนะน้องไม่เป็นอะไรเพราะว่ามันหนักมากจริง
ไหนคะ ฮะ เขาเป็นคนเก่งก็
เป็นคนแกร่งนะ น้องเขาเก่ง แข็งแรงแข็งแรง

แต่สงสัยจะชอบสีชมพูหน้ากากอนามัยสีชมพู
เมื่อกี้นี้ก็ห่มผ้าสีชมพูแล้วนี่ถือของสีชมพู
คือถามว่าหนักขนาดไหนเราลองเปรียบเทียบให้ดูค่ะคุณผู้ชมค่ะ
หนักสักประมาณสิบห้ากิโลกรัม
เท่ากับแบกอะไรได้บ้างถ้าเป็นหนังสือการ์ตูนหนึ่งร้อยเล่ม
ถ้าเป็นนมโรงเรียนแปดสิบสามกล่องเพราะว่าหนึ่งรังมีสามสิบหกกล่องอะนะคะ
ก็ประมาณหกกิโลกว่าโน้ตบุ๊กก็คือสิบสองเครื่อง
เครื่องหนึ่งน้ำหนักประมาณกิโลกว่าเนี่ยค่ะถามว่าหนักขนาดไหน
ก็เลยลองเปรียบเทียบให้ดู คือสิบห้ากิโลกรัมนี่คือพี่คนที่ถ่ายคลิปคาด
มันหนักประมาณอย่างนั้น ใช่ค่ะตอนแรกเขาบอกน่าจะประมาณสิบห้ากิโลกรัม
แต่จริงแล้วคงไม่ถึงเพราะว่าน้องบอกว่านมกล่องก็คือหนึ่งรังอะ
หนึ่งรังก็หกจุดเจ็ดกิโลกรัมใช่ไหมบวกหนังสืออีกสามสี่เล่ม
แต่ทีนี้ก็คือแหมหลายท่านเห็นแล้วก็เอ็นดู
ใช่ค่ะอยากจะช่วยเหลืออยากจะแบบมอบเงินช่วยเหลือหรืออะไรแบบนี้
ที่บ้านก็คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ค่อยมีรายได้มากนัก เผื่อจะช่วยเหลือน้อง ใช่ค่ะ
สนุนทุนการศึกษาเราก็เป็นสื่อกลางให้ตรงนี้แล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ
เขินน่ารักเชียว อ่าดูดนมกันเยอะๆจะได้แข็งแรง นมโรงเรียนนะฮะ อ้าวทีนี้มาดู น่ารักมาก ใช่ค่ะ